เรียกความสดใสความสนุกสนานกันก่อนกับการแข่งขันเรือยาวห้าฝีพาย
ปกติแล้วไฮไลท์จะอยู่ที่กองเชียร์นี่แหละนะคะ
เพราะฉะนั้นก็จะพาไปดูกองเชียร์สำหรับการแข่งขันเรือยาวห้าฝีภาย
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีที่จังหวัดยะลาค่ะ

ภาษาเกาหลีว่าไง คุณ

เข้าเส้นชัย
รู้แค่นี้ตอนสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะ
ที่เห็นนี่คือบรรยากาศของความสนุกสนานค่ะในการแข่งขันเรือยาวห้าฝีพายค่ะ
ทั้งคนภาคคนเชียร์กองเชียร์
เต็มไปด้วยความสุขสนุกสนานนะคะ
จัดที่ทะเลสาบจำลองสวนขวัญเมืองเทศบาลนครยะลา
จังหวัดยะลา
โดยมีนายดลเดชพัฒนรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดยาลา
เชิญถ้วยพระราชทานไปประดิษฐานหน้าพระบรมชายาลักษณ์
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พร้อมเปิดการแข่งขันค่ะซึ่งมีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยาลา
ส่วนราชการและก็ผู้แทนสมาคมกีฬาของประเทศไทยนะคะ
แล้วก็นักกีฬาทั้งชาวไทยพุทธแล้วก็มุสลิมในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง
ร่วมงานเป็นพันคนเลยนะคะ
ถือว่าเป็นการแข่งขันสนามที่ค่อนข้างใหญ่
นะเพราะว่าแม่น้ำนี่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ
นายนรงสังประสิทธิ์ท่องเที่ยวและกีฬายะลานี่บอกว่า
การแข่งขันเรือยาวห้าฝีพายจังหวัดยะลาจัดขึ้นต่อเนื่องทุกๆปีเลยค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วก็เพื่อเป็นการส่งเสริมกีฬา
นันทนาการเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นโดยเฉพาะการแข่งขันเรือยาวที่ยะลา
มีแม่น้ำไหลผ่านสองสายด้วยกันคือแม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำสายบุรีค่ะ
รวมทั้งทะเลสาบฮาลาบาลา
ซึ่งเปรียบเสมือนสายน้ำที่หล่อหลอมชีวิตผู้คนในจังหวัดยะลาและ

ให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติมีมิตรมัยตรีต่อกัน
อีกทั้งยังเป็นการสร้างกิจกรรมการท่องเที่ยว
ให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดยะลาอีกด้วยค่ะ